สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ฤดูเก็บเกี่ยวผลไม้ในภาคตะวันออกใกล้เสร็จสิ้น
แต่กลับมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงทำให้ผลไม้เน่าเสียร่วงหล่นสู่พื้นนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยจะเป็นที่กักเก็บของเชื้อโรคและทำให้เกิดศัตรูพืช
เกษตรกรต้องเตรียมตัวอย่างไรเราไปตรวจสอบกันค่ะ
พี่น้องเกษตรกรภาคเหนือจำกัดผลไม้นะคะ
กำจัดผลไม้ที่ร่วงหล่นลงจากสวนนะคะไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและศัตรูพืชค่ะ
ส่วนภาคอีสานระวังโรคที่เกิดจากเชื้อราในพริกและผักใบเขียว
ส่วนภาคกลางนะคะกำจัดวัชพืชไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของโรคศัตรูพืช
ภาคตะวันออกระวังโรคเน่ารากเน่าในผลไม้ไม้ผลนะคะ
ภาคใต้ระวังหนอนในพืชไร่ไม้ผลขุดลอกทางระบายน้ำเปิดเครื่องตีน้ำให้กับสัตว์
หลังฝนตกนะคะอย่าลืมเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำกันด้วยค่ะ
ในขณะที่หลายประเทศนะคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มดีขึ้นค่ะ
แต่นักดำน้ำนะคะได้นำดำน้ำไปใต้ชายฝั่งของประเทศฝรั่งเศสค่ะ
พบกับขยะทางการแพทย์ค่ะไม่ว่าจะเป็น ถุงมือทางการแพทย์นะคะ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้หน้ากากอนามัยเนี่ยต้องทิ้งให้ถูกที่นะคะไม่
ไม่งั้นนะคะขยะพวกนี้จะลงไปในทะเลค่ะสร้างเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ